เมื่อวานนี้เราให้ท่านดูเรื่องของพระสงฆ์รูปหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นระดับเจ้าอาวาสในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดน่าน
คือสังคมออนไลน์เขาเห็นแล้วเขาก็ไม่สบายใจกัน
เพราะว่ามีการโพสต์ภาพนะเกี่ยวกับเรื่องพวกแบงค์พันธุ์นะ
ใช้ของหรูใช้ชีวิตหรูหรา
จนชาวเน็ตเขาก็ตั้งคำถามกันว่า
โอ้โห บวชพระแล้วเนี่ยทำไมใช้ชีวิตอย่างร่ำรวยหรูหราขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะแล้วก็มีการโพสต์ภาพการเดินทางท่องเที่ยว
แล้วก็ลักษณะคล้ายกับกระตุ้งกระติ้งด้วยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะแบบนี้มันได้เหรอ
แล้วเป็นวัดที่ชาวบ้านเขาเพิ่งไปนิมนต์มาให้มาเป็นเจ้าวาด ค่ะ

ที่สำคัญก็คือมีการตรวจสอบข้อมูลบอกว่าที่พระรูปนี้ร่ำรวยมีเงินทองใช้ขนาดนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าเปิดเชิญชวนญาติโยมให้มาร่วมทำบุญไถ่โคกระบือทำบุญต่างนานาได้เงินเป็นแสน

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับเราก็ตามไปนะครับท่านผู้ชมครับ
จนสามารถที่จะ รู้ตัวนะครับว่า พระภิกษุรูปนี้เนี่ยก็คือพระกีรติกร สุทธมุมะจารีนะครับ
เป็นเจ้าวาดวัดปางค่าตำบลผาสิงอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ
คือก่อนหน้านี้จำวัดอยู่ที่อื่นแต่คณะกรรมการหมู่บ้านไปนิมนต์มาให้จำวัดที่นี่
หลังจากเจ้าวาดรูปเก่ามรณภาพเนี่ยนะฮะอ่า
ขณะที่ชาวบ้านก็เลื่อมสายศรัทธามากเพราะว่าเป็นนักพัฒนาบวชมาหลายพรรษาตั้งแต่เป็นสมเนรนะครับ
ก็เลยนิมนต์มาให้เป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่นะครับ
พอมีข่าวมาแบบนี้ พระกิรติกรท่านก็ออกมาแถลงชี้แจงต่อหน้าเจ้าหน้าที่ด้วยต่อหน้าชาวบ้านด้วย
โดยบอกว่ายอมรับว่าได้เปิดรับทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือจริง ทำมาแล้วสองครั้งก็มีผู้ที่ศรัทธามาร่วมทำบุญมาร่วมการไถ่ชีวิตโคกระบือนะฮะ
เพื่อมอบให้กับเกษตรกรเอาไปเลี้ยงเอาไปทำอาชีพต่อเดี๋ยวครั้งที่สามจะทำอีกจะทำวันที่ห้าธันวาคมที่จะถึงนี้โดยให้ผู้ที่ร่วมทำบุญเนี่ยโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารส่วนตัวของพระกิรติกร
ตรงนี้ทางพระกิรติกรบอกว่า ทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้ไตร่ตรองก่อนให้ดีก่อนว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรใช้บัญชีส่วนตัวเห็นว่าเป็นโครงการดีๆที่ใครก็ทำกันทำกันเยอะก็หวังแค่ชวนคนมาทำบุญไม่ได้คิดอะไรมากแต่ไม่เป็นไรเมื่อหลายคนไม่สบายใจหลายฝ่ายไม่สบายใจจากนี้ไปโครงการเนี่ยทำต่อแต่จะผ่านบัญชีของกรรมการ
โพสต์เรื่องราวภาพของพระกิรติกรกับเงินกับ พื้นที่ที่ไปเที่ยวไปชมธรรมชาติ
พักที่พักหรูหราอะไรพวกนี้เนี่ยตกลงมันเป็นยังไง

เรื่องนี้พระกิรติกรสุทธมุมจารีเจ้าวาดวัดปางค่า

เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเองจริง
เคลื่อนไหวต่างบนเฟซบุ๊คที่เห็นณปัจจุบันเนี่ย
จนเป็นข่าวขึ้นมาเพราะมีพี่สาวแอบเอาไปใช้
ซึ่งขณะนี้ทั้งเฟซบุ๊คของวัดปางค่าแล้วก็เฟซบุ๊กมานีมานะ
ได้ทำการปิดอย่างถาวรแล้ว
แล้วก็เอาหลักฐานบัญชีธนาคารที่รับโอนเงินทำบุญ
มารายงานต่อเจ้าคณะปกครองของพื้นที่
ชี้แจงข้อเท็จจริงว่าไม่เคยเอาเงินไปใช้อย่างสุรุยสุราย
เงินทุกบาททุกสตางค์เอาไปใช้แบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ส่วนเรื่องของเฟซบุ๊กนั้นเชื่อว่ามีคนตั้งใจ
เอาไปใช้เพื่อทำลายชื่อเสียง เพราะว่าเคยมายืมเงินแต่ไม่ให้
ค่ะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด พลตรีดุสิต ปุระเสาลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ก็ไปทำความเข้าใจกับพระกิรติกรก็เลยแนะว่า
หยุดการสื่อสารผ่านสื่อโซเชียลดีไหม
ถ้าหากว่าท่านอยากจะประชาสัมพันธ์ข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมของวัด
ก็ควรให้คณะกรรมการวัดเป็นผู้ดำเนินการจะเหมาะสมที่สุด
และท่านก็บอกว่าที่สำคัญพระก็ควรจะยึดมั่นในศีลนะคะ
เรื่องของการรับเงินรับทองเนี่ยไม่ให้เกิดโลกวัชชะ
เป็นเหตุทำให้ชาวบ้านเขาติเตียนทำให้ศาสนาเสื่อม
เปิดรับทำบุญก็ควรจะทำในรูปแบบของคณะกรรมการวัด

สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าทุกฝ่ายไม่มีเจตนา
เพื่อที่จะหากินแต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียน
ให้กับทั้งพระและชาวบ้านระมัดระวังในการจัดงานบุญให้มากขึ้น
ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับศรัทธาของญาติโยมแล้วล่ะใช่ไหมฮะ
ก็นี่แหละก็เลยมีฝ่ายที่เขาบอกว่า
ต้องตรวจบัญชีเจ้าวาดพระภิกษุสงฆ์กันบ้างเนี่ยก็
ว่ามันมีข่าวลักษณะแบบนี้แบบนี้
แต่ก็บางส่วนนะพระดีมีเยอะครับท่านผู้ชมครับ